แต่ว่าสุดท้ายตกรอบอย่างน่าเสียดาย
ขณะเดียวกันนะคะสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็เอามาบอกว่า
แม้ว่าอาเกียระนิชิโนนะคะผู้ที่ทำคุมทีม
จะไม่สามารถพาทีมผ่านเข้าไปสู่รอบต่อไปได้
แต่ว่าจะยังต่อสัญญากับอาเกียระนิชิโนอย่างแน่นอนค่ะ
ติดตามได้จากรายงานของคุณชัชวานกมลไมตรีจิตค่ะ

จะไม่ผ่านรอบแรกในการแข่งขันฟุตบอลชายซีเกมครั้งที่ สามสิบ

แต่ว่าพวกเขายังต้องกลับมาเตรียมตัวสำหรับภารกิจใหญ่ที่รออยู่

เพราะว่ามีโคต้าไปโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ เป็นเดิมพัน
แม้จะตกรอบแรกฟุตบอลชายซีเกมในรอบ แปด ปี
ด้วยผลงาน ห้า นัด ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง
อย่างไรก็ตามพลตำรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลที่ไปรอต้อนรับยืนยันว่า
จะยังคงต่อสัญญา สอง ปีกับอากิระนิชิโนะกุนซือชาวญี่ปุ่นตามเดิม
สัญญาหรือข้อตกลงที่ผมมี ต่อนิชิโนะ
ก็จะเป็นไปตามเงื่อนไขที่ตกลงกันไว้
เป็นไปตามเงื่อนไขที่ตกลงไว้
ขณะที่นิชิโนะก็ขอโทษที่เขายังจัดการได้ไม่ดีพอ
จึงมีเวลาจำกัดในการประเมินผู้เล่นทั้ง ยี่สิบ คน

ส่วนการเตรียมทีมสู้ศึกชิงแชมป์เอเชียเบื้องต้น
วางแผนเรียกกลับเข้าแคมป์วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม
โดยจะใช้เวลาที่เหลือเลือกนักเตะและทำการบ้านเตรียมทีม
ด้านสุภโชคสารชาติมิดฟิลด์ตัวเก่งก็ฝากแฟนบอลชาวไทย
ทุกคนคงรู้ข้อพิพาทของตัวเองแล้วว่ามันมีอะไรบ้างอะไรอย่างนี้
เราก็เก็บตรงนั้นแล้วก็มา พัฒนาต่อ
แล้วก็มาสู้กันใหม่ในรายการต่อไปครับ
จะคัด สาม ทีมไปโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ ที่ญี่ปุ่น
ต่อด้วยพบออสเตรเลีย สิบเอ็ด มกราคม และพบอิรัก สิบสี่ มกราคม ณัฐชัย เลาหบุตรถ่ายภาพ ชัชวาล กมลไมตรีจิต